อัปยศที่สุดของความชั่วผมไม่ได้พูดพระพยอมพูดจากกรณีนี้
โอ้ยาบ้าเสียงพระเหรอ เออ
เชื่อมต่อจากข่าวยาบ้าเลยเนี่ย
คุณผู้ชมครับนี่คือยาบ้าครับ
เฮ้ย ปกติเห็นแต่เป็นเม็ดกลม
นี่แหละครับคุณผู้ชมมันมาถึงขั้นนี้แล้ว
มันไม่รู้จะจูงใจยังไงแล้วมั้ง
ทำเป็นเสียงพระปั๊มแบบนี้ออกมา
หลวงพี่มาแล้วโพสต์รูปเม็ดยาสีส้มเป็นรูปเสียงพระ
คือดูโอ้โหรายละเอียดมันใช่นะ
ใช่เลยคือเสียงพระนะ
นี่แหละครับเพจยังโพสต์ข้อความแบบว่า

บูชาแล้วพุทธคุณเต็มกราฟแน่นอน
แฮชแท็กเจริญล่องลอยแล้วก็ไม่ได้มีการปั๊มออกมาเป็นรูปเศียรพระเท่านั้นนะคุณผู้ชมครับ
เขาบอกว่ามีการปั๊มออกมานี่ครับเป็นพระเครื่องยังมี
โอ้โห เป็นพระเครื่องกันเลย แน่นอนครับ
ตกต่ำถึงสุดขีด ถึงก็เอา ยาบ้ามาปั้นปั๊มเป็นเศียรพระพุทธรูป ซึ่งเป็นของ
เขาบูชาสูงสุดกราบไหว้กัน
เอามาทำเหมือนไร้ค่า
อย่างนี้เขาเรียกอะไรอะด้อยค่ากัน
เป็นมนุษย์ด้อยค่าของที่ดีงามสูงส่ง

คือรู้แหละว่าจงใจจะแม่
จงใจจะจูงใจลูกค้าจูงใจคนเสพให้มันมาสนใจและกระตุ้นให้เสพกันมากยิ่งขึ้น
นี่แหละครับโดยคราวนี้ไม่รู้จะทำรูปอะไรแล้วมั้งทำรูปพระเลยครับคุณผู้ชมฮะ
นี่แหละแม่นะครับ พระพยอมว่าไงนะ อัปยศที่สุดของความชั่วคุณผู้ชมเห็นว่ายังไงครับสำหรับข่าวนี้ฮะ
สิบเม็ดให้ถือว่าเป็นผู้ เสพ แล้วผลักดันสู่การบำบัดเนี่ย มันจะช่วยลดผู้ต้องหาหรือลดจำนวนคนเสพ ผู้ เสพ น่า

พกยาบ้าไปสักสิบสองเม็ด

ก็เหลือเก้าแล้ว ทีนี้ไม่เกินละ ใช่
หลักเกณฑ์นี้มันจะช่วยเรื่องลดผู้ต้องหา